สำหรับการหายตัวไปของนายบิลลี่
แต่ปรากฏว่าที่สุดแล้วก็ทราบแล้ว

เนื่องจากว่ามีการพิสูจน์ตรวจสอบต่างเนี่ย

สารอาญาทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
เมื่อวานนี้มีการออกหมายจับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรกับพวกรวมสี่คนนะคะ

และตอนนี้ค่ะความคืบหน้าล่าสุดคือ
สารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง

ว่าจะให้ประกันตัวนายชัยวัดกับพวกหรือไม่
ราคาการประกันตัวก็คือ ห้าแสนบาทต่อคน
ในชั้นพนักงานสอบสวนค่ะนายชัยวัฒน์กับพวก

บอกว่านี่เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงในการสอบนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานรวมกับพวกสี่คน
แน่นอนนะคะว่าโดนหกข้อหานัก
ในคดีฆาตกรรมนายพรจีรักจงเจริญหรือว่าบิลลี่
เป็นแก่นำกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอยนะคะ
คือนักข่าวก็จังหวะที่มีการนำตัวออกมา

นักข่าวพยายามที่จะเจาะไมค์ไปที่นายชัยวัฒน์
นายชัยวัดพูดสั้นนะบอกว่าไม่มีอะไร

เดี๋ยวจะไปประกันตัวที่ชั้นศาล
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เอาตัวขึ้นรถตู้คันนี้ออกไปทันทีค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็มีการคัดค้านการประกันตัว
ในการยื่นฝักขังในชั้นศาล
ขณะที่นายชัยวัดและพวกมีการยื่นขอประกันเป็นเงินสด

ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือภรรยาของห้าแสนบาทขออภัยค่ะ
ส่วนภรรยาของนายบิลลี่เนี่ยก็คือนางมื้อนอเนี่ยได้มีการยื่นคำร้อง
ค้านการประกันตัวเหมือนกันนะคะในฐานะผู้เสียหาย
ผู้ต้องหาทั้งหมดหลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้น
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็บอกว่า
ไม่ขอใช้สิทธิ์การประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
เจ้าหน้าที่ก็เลยจำเป็นต้องควบคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไป
ส่วนการขอประกันตัวในชั้นศาลอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของศาล
ที่จะพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวทั้งสี่คนหรือไม่อย่างไร
ส่วนพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันณจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงานออกมา
ว่าสารอนุญาตให้ทั้งสี่คนประกันตัวหรือเปล่าค่ะ
และหลังจากที่ช่วงสายที่ผ่านมา
เพื่อที่จะหาหลักฐานเพิ่มเติมในคดีนี้
โดยเฉพาะวันนี้มีการลงตรวจค้นพื้นที่ สี่ถึงห้า จุดในจังหวัดเพชรชบุรี
จุดสำคัญที่เข้าไปตรวจค้นคือไร่ชัยราชพฤกษ์
อยู่ในตำบลสองพี่น้องอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
ซึ่งจุดนี้เองค่ะมีพี่ชายของนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ตอนนี้เป็นผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าอุบลราชธานี
เป็นผู้ครอบครองนะคะการเข้าตรวจค้นของเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
เพื่อที่จะต้องการค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะ ซากรถจักรยานยนต์ของนายบิลลี่
ที่หายไปพร้อมกับนายบิลลี่เมื่อห้าปีที่แล้วรวมถึง
คาดว่าน่าจะหาหลักฐานอื่นได้เพิ่มเติม
เนื่องจากวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มีพยานยืนยันว่า
นายชัยวัดพักอยู่ในไร่แห่งนี้
และภายในไร่มันมีกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากไร่แห่งนี้
กลุ่มผู้ถูกออกไหมจับใช้ในวันเกิดเหตุ
และอาจจะขับผ่านจุดที่คาดว่าจะมีกล้อง
ประสานให้นักประดาน้ำเข้าไปในไร่มาช่วยหาหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะในไร่มันมีหลายจุดนะมีบ้านพักด้วย
มีบริเวณที่เป็นป่าด้วยและมีบึงน้ำขนาดใหญ่
ก็เลยสงสัยจุดนี้แหละค่ะว่าเอ๊ะในบึงน้ำเนี่ย
มันจะมีรถจักรยานยนต์ของนายบิลลี่
หรือมีหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
อาจจะถูกทิ้งลงไปในบึงหรือเปล่า
โดยระหว่างการตรวจค้นภายในไร่
เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าว
และผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในไร่ราชพฤกษ

เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเจ้าหน้าที่พอเข้าไปแล้ว
ไปเจออะไรบ้างค่ะ ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้ช่วงที่ ค่ะ
ชัยวัฒน์หลังจากที่เข้ารายงานตัวแล้วรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแล้วก็มีการตั้งข้อสัง
เกตว่าทำไม ดี เอส ไอ ทำงานคดีนี้เร็วจัง เสร็จ ภายใน เออเสร็จภายในหกเดือนเลยเหรอเนี่ย นะคะ อืม หก เดือน ค่ะ
ยืนยันว่าการรวบรวมพยานหลักฐานเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งอย่างแน่นอน
หมายจับของศาลนายชัยวัดก็ได้ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
และพูดด้วยว่าข้องใจถึงกระบวนการที่ถูกส่งฟ้อง
ต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ทำไมถึงส่งคดีนี้เข้าสารนี้ทำไมไม่ส่งฟ้องสารอาญา
ซึ่งเป็นคดีอายาธรรมปกติถ้าฆ่าคนตายเนี่ยนะคะ
ทำไมไม่เป็นแบบนี้ล่ะฟังเสียงนายชัยวัฒน์ค่ะ

เพราะสารอาญาไม่ได้ออกออกหมายจับผม
ผมเรียนเลยว่าวันนี้ต้องขอความเป็นธรรมกับสื่อ
ดูไปเรื่อยๆครับว่าข้อมูลที่มีอยู่ทุกวันนี้
แม้กระทั่งถังเดี๋ยวค่อยว่ากัน

นายชัยวัดก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะ
พร้อมที่จะสู้ตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ
อีกหนึ่งคนวันนี้ที่ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเรื่องนี้
แล้วก็สื่อก็ไปถามด้วยก็คือ
ว่าการกระทรวงกลาโหม วันนี้ท่านพูดถึงเรื่องนี้เพียงสั้นๆบอกว่า
ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินการ
ไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่ก้าวล่วงศาล
ยืนยันว่าถ้าเกิดว่านายชัยวัดผิด
ก็ต้องได้รับโทษไม่มีการปกป้องใดทั้งสิ้น
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามพยานหลักฐาน
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะคะว่าท้ายที่สุดแล้ว
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
จะอนุญาตให้นายชัยวัดกับพวกรวมสี่คน

คดีนี้เป็นคดีที่น่าสนใจนะคะเราเกาะติดแน่นอนนะคะ